คลิปนี้ค่ะเรียกว่าเป็นคู่หวานนะคะที่หลายคนจับตามอง
ต่ำกว่าเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหจริงนะคะ
ว่าพี่อ้ำเนี่ยเขาปล่อย อี พี หนึ่งมาเมื่อวันก่อนค่ะฮือฮาทั้งโลกโซเชียล
เพราะว่าพี่นัทมีเรียเขาไหว้ตรงจุดมากอย่างที่เห็นในภาพเลยคุณ
ต้องบอกว่ามันหลุดโฟกัสจริงคุณผู้ชมนะคะแล้วก็จ้องแต่สเก็ตอย่างเดียวเราสาบานจริง

น่ะ อืม บิดเอวบิดเอวบิดบิดไหล่บิดไหล่บิดไหล่บิดไหล่บิดไหล่ไปเท้าอยู่ข้างหน้าน้ำหนักอยู่ข้างหน้า ไปนู้นอีกก็กดกดไปเท้ากดไปเท้ากดไปเท้าบิดบิดบิดไหล่ไปนู่นเออเห็นไหม บิดเอวอย่างนี้ บิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ อะเธอโฟกัสอะไร
ฉันอยากได้ครูสอนสเก็ตฉันแบบนี้
โอ้โหดิฉันดูคลิปนี้แล้วฉันร้องเลย

เดียวกันเนี่ยแหละค่ะขนาดที่พี่แอนทองผสมดิฉันอยากให้ดูเข้ามาทักเลย

พี่แอนทักบอกว่าดิฉันพูดผิดพูดถูกเลยนะคะ
รู้แล้วว่าทำไมห่อหมกขาดตลาดนี่ที่แท้มีเรียมเหมามาอยู่นี่นี่เอง
นี่แบบนี้เลยนะคะซึ่งคุณอ้ำก็ไปตอบเขาสนิทกันนะคะ
ทีนี้ละเม้นมาเลยนะโอ้นะคะ เรียกว่านะคะ ความน่าสนใจมันต่อเนื่องมา อี พี สอง
เห็นมี อี พี สอง แฟนๆเนี่ยไปคอมเมนต์กันเยอะบอกว่าตามติดๆมาจาก อี พี หนึ่งก็ตามมาดูต่อ อี พี สอง
ดูดูภาพตามไปเลยนะคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอนะคะ
เพราะว่าลีลานะโอ้โหนะคะคลิปนี้นะคะพี่อ้ำเขียนบรรยาย
ลาหรือว่าโอ้โหอะไรอะ โอ้ฉันแบบ
เล่าต่อไม่ถูกจริงพี่อ้ำเขียนบรรยายไว้แบบนี้คุณผู้ชม
อ่านแล้วนะคะคอมเมนต์ใน อี พี หนึ่งเรียกว่าอื้อหือคอมเมนต์แต่ละนางนะคะ
อ่านแล้วเหมือนเดินผ่านฝูงไฮยีน่าปลาปิรันย่าอ้าวเราปลาเป็นเราเป็นปลาปิรันย่าเหรอเนี่ย
ผู้ชายเขาก็เขินเหมือนกันแหละไปแซวเขาเยอะนะ
อี พี สองนะคะมาแบบมิดชิดผ้าพับไว้โฟกัสที่บอร์ดแล้วก็เป็ดสลาลมนะคะ

อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่คือซองของพี่
เขาก็แซวกันไปคาดแรกก็ล้มลุกคุกคานแบบนี้นั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักหยิบมาแซวค่ะคุณผู้ชมออกกำลังกายดีที่สุดแต่ถ้าออกกำลังกายกับพี่อ้ำอธิชาติจะดีมากเลยค่ะ อยากเป็นพี่นัทมากเลยค่ะแซวเล่นเออ ค่ะ อะ อืม เปลี่ยนเสียงทันทีเลยนะคะแม่เออนะ อะก็เป็น สีสันในช่วงนี้ละกันนะคะคุณผู้ ชมค่ะ